เมื่อวานเดี๋ยวดิฉันต้องพูดจะเล่าเล่าเล็กๆอ้าวไหนอะ เมื่อวานดิฉันไปอัดรายการโอลหม่านจานใหม่สี่เทป
พอเทปสุดท้ายเนี่ยนะฮะฉันก็เปลี่ยนผมเดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนผมไปเรื่อย
ตรงนั้นก็เปิดผมมาและเสร็จแล้วผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาก็เลยบอกว่าขอถ่ายรูปหน่อยดิขอถ่ายรูปหน่อยดิ
ฉันก็แบบว่าไม่เคยเห็นบอกแล้วเขาก็ไปลงในไอจีของเขาว่า สามสี่สิบ ปีที่รู้จักกันมา
เป็นครั้งแรกที่เห็นเปิดผมแล้วดิฉันก็เลยแคปรูปนี้ไปจุ๊บเข้ามาเพราะว่าดิฉันเป็นคนชอบอย่างนี้คือ
อย่าลุมกันถ่ายรูปหลาย ๆ กล้องได้ไหม อันเดียวแล้วก็มันก็ส่งไลน์กันก็ได้ไหม เดี๋ยวสิ ทำไมคะ เขาอยากรู้ว่าคือผู้ชายคน หรือเปล่า
เสร็จปั๊บเสร็จเดี๋ยวกำลังจะบอกไม่ต้องเท้าความก่อนสิให้มันตื่นเต้นเวลาเล่าอะไรเนี่ยมันต้องเล่าให้มีความรู้สึกว่าอื้อหือเสร็จ
แล้วเนี่ยฉันก็เลยไปจุ๊บเข้ามาแล้วเขียนคำว่าเปลี่ยน เปลี่ยนของฉันในที่นี้เนี่ยก็คือเปลี่ยนผม
ผู้ชายคนนี้เป็น sales marketing เป็น marketing อยู่รายการของบริษัทคุณไก่วรายุทธ์
น้องสาวมากสาวมากกว่าฉันสาวมากมาก น้องเคยเจอพี่เขาอยู่ อีป๋อมอีป๋อมหล่อนสาวมาก
เอางานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่รื่นเริงถลงศกใหม่ค่ะ

ณสาราริมน้ำอิ่มเอ็มกับซีฟู้ดบาร์บีคิวสดใหม่
และบุฟเฟ่อาหารนานาชาติหลากหลายค่ะ
แล้วก็เพิดเพลินไปกับบทเพลงไพร้อจากวงดนตรีชื่อดัง
พร้อมกับตรึงตาไปกับการแสดงนาตะลีลา

สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ สอง สอง เก้า สอง สอง เก้า เก้า เก้า ต่อ สาม สอง ศูนย์ สอง

นี่จะบอกนะอะไรที่มันเป็นไม่ใช่ของจริงเนี่ยนะ
มันก็จะโชว์หน้าโชว์ตาอย่างนี้

ของจริง โอ้โหแบบ มีพิรุธไง เหนียมเหนียมเหนียมเหนียม เก็บเงียบเลย

วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ